พัทยาเขาบอกว่ามันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นเกี่ยวกับบินค่าไฟฟ้าค่ะ
ปกติบินค่าไฟฟ้าเลขที่บ้านมันจะต้องตรงกับบ้านของเราจริง
แต่บ้านหลังนี้บอกว่าเอ๊ะเลขที่บ้านนอกจากไม่ตรงแล้ว
คนที่มาเสียบบินยังเปลี่ยนบ้านเลขที่ให้อีกด้วย

ดูนะคะการไฟฟ้านาจอมเทียนค่ะ เขาเอาบิลมาส่งใส่ผิดทุกเดือนเลยค่ะ
แล้วเขาก็มาเปลี่ยนตู้ปริศนีย์ของเราเป็นบ้านเลขที่นี้
ดูนะคะ ดูดูเขามาเขียน ทั้งทั้งที่บ้านเลขที่ของเราอยู่นี่ค่ะ
ตาเขาไม่เห็นเหรอคะผิดตลอดเลยค่ะ
เป็นหกเจ็ดเดือนแล้วดิฉันใช้หักค่าไฟกับธนาคาร
แต่ทีนี้บินนี้เขามาตลอด ชื่อก็ไม่ใช่บ้านเลขที่ก็ไม่ใช่
และเปลี่ยนตู้ปริศนีย์ดูก็มาเขียนดูดิคะ
ใช้สมองส่วนไหนคิดคะเนี่ย เออ จริงฮะใช้สมองส่วนไหนคิดครับเนี่ย
บ้านเลขที่ก็ไม่ใช่ชื่อก็ไม่ใช่ ไปแก้บ้านเลขที่เขาอีก
เป็นเจ้าหน้าที่ทะเบียนหรือเปล่าเนี่ย
เอาเป็นว่าพนักงานจดมิเตอร์เนี่ยจริงแล้วนะคะ
เขาเป็นบริษัทเอกชนเอกชนที่จ้างเหมามา
ทำหน้าที่แทนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าแต่ทีนี้มันก็ยังแปลกอยู่ดีแหละค่ะ
ไม่ว่าเขาจะมาจากหน่วยงานไหนทำไมถึงเอาบินค่าไฟฟ้ามาเสียบไว้ที่หน้าบ้าน
ซึ่งเลขที่บ้านมันไม่ตรงกันครับ
และพอตัวเองทำแบบนี้ผิดมาหกเจ็ดเดือนเนี่ย
ยังเอาปากกามาเขียนเปลี่ยนเลขที่บ้านเขาอีก ให้มันตรงกับบิน
ให้ตรงกับบินอะ ให้มันตรงกับบินเออ
ทีนี้เจ้าของบ้านเนี่ยเขากลัวค่ะ
เขากลัวว่าคือบ้านเขาเนี่ยหักค่าไฟฟ้าผ่านบัญชีธนาคาร
วันไหนมันหักผิดเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้มีโอกาสตรวจสอบนะ
แล้วจริงบินที่เขามาส่งหกเดือนเจ็ดเดือนเหมือนค้างค่าไฟด้วยนะ
ใช่ ใช่ ไอ้บ้านเลขที่ที่มันผิดเนี่ยแหละ
ถ้าเกิดไปตัดไฟผิดบ้านแล้วยุ่งนะ เออ เอาแล้วบ้านนี้เขาจะยังไงเนี่ย
นี่แหละเจ้าของบ้านเขาก็เลยถ่ายคลิปนี้นะคะ
ลงในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็ขอความช่วยเหลือมาหน่อยว่า

ไปขอให้ใครเปลี่ยนอะไรดีหรือฉันจะต้องไปเปลี่ยนบ้านเลขที่บ้าน
ให้มันตรง ใช่กับตรงกับบิน ให้มันตรงกับบิน
บ้านเขาเลขที่หนึ่งศูนย์หกทับสองหนึ่ง หนึ่งศูนย์หกทับสองหนึ่ง
แต่บินเนี่ยสี่สิบเจ็ดทับสองหนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยนบ้านเลขที่ให้เขาเป็นสี่สิบเจ็ดทับสองหนึ่ง
ด้วยปากกาเขียนหน้าบ้านเขา อะไรคิดนะ